คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่เรื่องนี้บ้างนะคุณผู้ชมยังจำได้ไหม
เรื่องของคดีความคุณจักรจันทร์กับอดีตผู้จัดการนะคะ
เชื่อว่าหลายคนยังจำได้ครั้งนั้นถึงขึ้นลงขึ้นศาลกันเลย
และที่สำคัญคุณจักรจันทร์บอกว่าไม่ยอมความเด็ดขาด
ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูสักหน่อยแล้วกัน
คุณจักรจันทร์เนี่ยโพสต์นะคะปรี๊ดแตกอีกรอบหนึ่ง
โพสต์ลงในไอจีสตอรี่ไว้แบบนี้ค่ะ
โดยที่ผ่านมาเนี่ยทราบว่าอดีตผู้จัดการได้มีการนำชื่อจักรจันทร์ไปแอบอ้าง
เพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจน
จันเนี่ยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่า
จันกับอดีตผู้จัดการไม่ได้มีการติดต่อใดต่อกัน
ไม่มีการเกี่ยวข้องกันไม่ว่าจะแง่มุมไหนก็ตาม
นี้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวอ้างเกี่ยวกับจันทร์ไม่ว่าเรื่องใด
ขอชี้แจงไว้ให้เข้าใจตรงกันตามนี้ค่ะ
พร้อมกำชัดด้วยนะคะว่าคุณต้องหยุดได้แล้วล่ะ
จันได้รับแจ้งนะคะว่าอาเบียนะพูดชื่อได้อดีตผู้จัดการเนี่ย
ยังเอาชื่อนะคะไปบอกว่าแบบจ้างงจ้างงานได้นะคะโอ้โหเดือดร้อน